วันนี้เรามีแม่หมอชื่อดังจากโซเชียล

มาดูดวงให้จะเป๊ะปังอลังการขนาดไหน
ต้อนรับแม่หมอต๊อกแต๊กเอโฟ
เจอกันมานานมาก พี่แจ๊คก็คือยังหุ่น้ ดีเหมือนเดิม โอ
ดิฉันก็อ้วนขึ้นอ้วนขึ้น ไม่ หุ่นดีหรือจะสู้คนดวงดี เห็นแบบแชร์ในเพจเยอะมาก เวลาแบบผ่าดวงนู่นนั่นนี่ วันนี้มาผ่าดวงให้หน่อยละกันเนาะ ได้สิค่ะพี่แจ๊คค่ะ เอาวันจันทร์ใช่ไหมคะคือจริงๆเนี่ยวัน เริ่มที่วันจันทร์ก่อนเลยอยาก
จันทร์ต้องบอกเลยว่าให้ระมัดระวังอยู่ไม่กี่เรื่องหรอกแต่ว่า
ถ้ามองในเรื่องของการงานของคนวันจันทร์เอง
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคและลงตัวอยู่นะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้แบบถึงขั้นแบบว่าตุ้มตั้ม
ดีแบบสุดแต่ว่ามันก็อยู่ได้อะไรอย่างนี้

ยุคในยุคสถานการณ์ปัจจุบันอะไรเงี้ยคนวันจันทร์ก็ยัง
ก็ยังมีเงินหมุนเวียนเข้ามาอยู่ นะคะดังนั้นก็ถือว่า ค่ะ

ไม่สะดุดไม่สะดุดก็ถือว่าหมุนเวียนได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ที่สำคัญในเรื่องของสุขภาพเองคนวันจันทร์เนี่ย
ให้ระมัดระวังในเรื่องของพวกภูมิแพ้

ใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยต้องบอกว่า

สวีทหวานจนแบบทุกคนตาร้อนอะไรอย่างเงี้ยคือเขา

อิจฉาแซ่บมากไปไหนมาไหน

เราจะต้องมีเรื่องของมือที่สามให้ระวังไหม

และที่สำคัญมันอาจจะส่งผลในเรื่องของการมีลูก

เสน่ห์ตรงนี้บางทีมันทำให้มีคนแวะเวียนเข้ามา

มีมาปุ๊บฉันก็รู้สึกแบบอะไรอย่างนี้

เออกัดลิ้นกัดอะไรไป
นึกออกปะมันก็จะมีตรงนั้นนิดนึงแต่ว่า เกิดวันอะไรอะวันจันทร์
ไม่ได้นะคะแม่ เออหนูหนู อยากรู้ไง

เออคือจริง ไม่มีแซวเล่น มีแฟนแล้วเหรอ บอกว่าผู้ชายเกิดวัน

ไง เออเดี๋ยวต้องบอกว่าวันไหนวันไหนแต่จริง ๆ คือคนโสดวัน เอาเหรอ
บางทีมีคนเข้ามามันอาจจะทำให้แบบ คือคนที่
มาจะดีหรือไม่ดีเราไม่รู้ใช่ไหม ใช่มันอาจจะทำให้เรารู้สึก
เราก็อย่าเพิ่งคิดไปเองอะ ดู เอออย่ามโน ค่ะ อย่ามโนอย่ามโน แม่หมอมีแนะนำไหมว่าสำหรับคนวันจันทร์ควรจะเพ่งเล็งมอง
คนวันไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า อะไรคู่กันกับวันจันทร์ คือจริง ๆ วันจันทร์
เนี่ยจริงจันทร์กับพุธอะก็เป็นคู่ที่เผ็ดร้อน จันทร์กับพฤหัส

ข้างคู่คิด จันทร์กับอาทิตย์ ค่ะ
ถ้ามีอยู่ในกรุงเทพเนี่ยแนะนำที่ห้วยขวางเลยนะ

ควรจะเป็นพวกโทนสีเขียวหรือสีเหลือง

มีภาระหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เราไม่สบายใจ

แต่ว่าปี หกสี่ เนี่ยมันก็จะเป็นปีที่
ในเรื่องของการงานเนี่ยเป็นไปตามดั่งใจเรา

คือต้องบอกว่าวันอังคารก็มีโอกาสดี

มีโอกาสที่จะแบบว่าเติบโตในสายงานอะไรอย่างนี้

เพราะว่าการเงินของวันอังคารเองก็ค่อนข้างดีนะ

แบบว่าต้องจ่ายกับคนในบ้านนิดหน่อย
คือเหมือนแบบว่าจะแบบคุณพ่อคุณแม่หรือลูกเต้าอะไรอย่างนี้
พี่เจาะเลือกเป็นอะไรอย่างนี้นั่นอันนี้ก็ถือว่าโอเค
สำหรับในเรื่องของการเงินแต่ว่าแม่มองว่า
ปีนี้ปีหกสี่เนี่ยเป็นโอกาสดีสำหรับคนวันอังคาร
ในเรื่องของการงานที่แบบเหมือนแบบหลายอย่าง

บางครั้งเนี่ยคนวันอังคารเนี่ยคิดเยอะ อื
คือมีสเต็ปมีความรอบครอบมากจนเกินไป
เข้าใจปะแต่ตัดสินใจเองไม่ได้

ลังเลแต่ เอออะไรอย่างเงี้ยแต่แต่แต่เป็นคนที่เขาเรียกว่ารอบคอบ นิดนึงก็เป็นคนประสาท
บางครั้งรอบคอบเกินลูกนิดหน่อย
แต่ว่าจริงๆปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับการงานและการเงินเนาะ

ก็จริงก่อนหน้านี้มันอาจจะมีปัญหาแบบไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจกัน
แต่ว่าปีหกสี่เป็นปีที่ความรักของคุณจะลงตัวมากยิ่งขึ้น
ถ้าจะต้องระมัดระวังเนี่ยระมัดระวังช่วงกลางปี

หรือมีในเรื่องของความไม่ลงตัวอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยโสดไหม แต่งงานแล้ว แต่งงานแล้ว เตรียมล่ามโซ่แล้วค่ะ ไม่ต้องออกบ้านไปไหนนะคะ กลางปี ดูแหวนนี่ดูแหวนคือช่วงกลางปีอะให้ระมัดระวังนิดนึงแต่ว่า
โสดมั้ย
แต่ถ้ามาทางเราเราจะ control ได้ แต่ตอนนี้ไม่ทันแล้วเพราะแม่พูดออกทีวีไปแล้ว ค่ะ
คือแบบเออคือบางทีมันอาจจะมาทางเราก็ได้ แต่ว่าใครที่โสดเนี่ยวันอังคารที่โสดอยู่เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้แบบว่าเจอเด็กเจอคนที่อายุน้อยกว่าแบบกระดูกอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะทำให้เราหวั่นไหว หนูถามแทนนิดนึงเนี่ยสำหรับคนที่มีคู่หรือว่าคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยคนเกิดวันอังคาร หวั่นไหวแน่นอน
พอจะมีเรื่องลูกไหมมาไหม
คือถ้าถามนะแม่ว่าไม่เด่นเหมือนคนวันจันทร์

แต่ถ้าอยากจะมีจริงๆถ้าดูดูนั่นแล้วต้องขอ
แม้ว่าต้องขอแล้วพบแพทย์เลย

ต้องมูต้องมูจริงที่ไหนแนะนำ
คือจริงขอลูกเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะขอแม่กวนอิมเนาะ
บางคนก็จะขอแม่กวนอิมแต่อย่างอย่างอย่างนี่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุก คน ค่ะ
คืออย่างบ้านพี่เองเนี่ยคือน้องสาวก็เป็นไทรอยด์
เป็นแบบต้องกินยาตลอดเวลาแล้วมันมีช่วงเก็บว่างอยู่หนึ่งอาทิตย์ที่เขาเป็นปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย
เราพาเขาไปขอปู่พญานาคที่อุบลแล้วก็ขอเสร็จปุ๊บเนี่ย

เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วลูกหลานคนเล็กเนี่ยก็จะชอบน้ำมากเอ้ยหลานหลานค
นี้ก็จะชอบน้ำมากอะไรอย่างเงี้ยเออปฏิหารย์เกิดขึ้นตลอดตอนที่นางครบเจ็ดเดือนเนี่ยนางก็ต้องคลอดก่อนกำหนดเข้าห้องไปในห้องคลอดแล้ว
แต่ว่าอาการมันไม่แข็งแรงเราก็จุดธูปบอกว่าบอกองค์ปู่พญานาคว่าเป็นพยานอย่าเพิ่งอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายคือห้าโมงเย็นหมอให้ออกมาเหมือนเดิมยังไม่ต้องคลอด

อันนี้ในเรื่องของคนที่แบบหวังเรื่องลงเรื่องลูกไปขอกันได้มีหวัง

แบบเผลอแบบให้ใจไปเกินไปอะไรอย่างนี้

อยากจะรู้ว่าสำหรับคนที่แบบว่าเออทำมาค้าขาย

อย่างที่บอกว่าการงานมันก็ดีขึ้นตามแผนนะคะ

หรือเวิร์ดวันที่แปด สิบเจ็ดอะไรอย่างนี้
ยี่สิบเอ่อยี่สิบหกอะไรอย่างเงี้ย
คือต้องมีเลขแปดมันจะเป็นเลขค้าขาย

เลขแปดเป็นเลขแบบว่าสั่งให้เธอต้องขาย
นึกออกปะหรือถ้าหนูเป็นพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยนั่นนี่

แต่ถ้าคนอังคารโดยตรงเป็นคนไม่ชอบพูด

พูดคุยได้เป็นพิธีกรเป็นดาราเป็นนักแสดง
แล้วเลขแปดมันก็เลขแปดเป็นเลขคนดังด้วย

ที่ต้องระมัดระวังหรือว่าอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ค่ะ

เรื่องของพวกช่องท้อง กระเพาะอะไรอย่างเงี้ยอืม

ของสดก็ต้องดูเป็นอย่างๆไป
อของสดก็ต้องเป็นอย่างๆไปนะคะ

ก็อยากจะแนะนำว่าควรจะไปไหว้พระพรหม

และต้องขอให้ได้เหมือนเดิม อืมบอกทุกทิศเลยลูก ของท่านใช่ไหม
แล้วสักพักหนึ่งหนูก็ต้องหนูก็วนอีกสองรอบ
ท่านจะต้องเห็นหน้าเราครบทั้งสี่หน้า

เวลาไปไหว้หน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามหน้าสี่

แต่ว่าแรกๆไปเราควรจะต้องมีแบบอย่างน้อยหน้าละพวงอะ

ใช่แล้วก็สีเสริมดวงของคนวันอังคาร
ก็แนะนำว่าโทนสีที่ควรจะใช้ในปี หกสี่ เนี่ย

จันทร์อังคารไปแล้ววันพุธวันพุธต่อ จริง
จริงวันพุธก็ต้องบอกว่าวันพุธเป็นอีกหนึ่งวันที่ที่ค่อนข้างดีนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการเงิน มากๆนะคะ
แต่ว่าก่อนที่จะได้การเงินนั้นการงานมันก็ต้องมาก่อนถูกปะ
ดวงในเรื่องของการงานของคนวันพุธเองเนี่ยต้องบอกว่า
ค่อนข้างได้รับโอกาสต่างจากผู้หลักผู้ใหญ่
คือถ้าคุณทำงานประจำเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
เลื่อนขึ้นเงินเดือนนะคะหรือได้โบนัสเยอะอะไรอย่างเงี้ย

รวมไปถึงในเรื่องของการค้าขายพี่แจ๊ค
นั้นถ้าคุณลงทุนค้าขายเจรจาต่างๆนานา

ขายออนไลน์ได้ไหม ได้ขายออนไลน์

ต้องเจรจาค้าขายทุกอย่างค่ะแม้กระทั่งลงทุนพวกหุ้นพวกกองทุนอะไรอย่างเงี้ยสามารถทำได้นะคะ
คือคนวันพุธเนี่ยการงานโดดเด่นมากในปีนี้ดังนั้นก็คือมีโอกาสเติบโต
หรือบริษัทต่างชาติ ติดต่อใดๆอะไรอย่างเงี้ยส่งของ ติดต่อใด
หรือบางคนถ้าบอกว่าแม่หนูเกิดวันพุธแต่หนูยังไม่ทำอะไรเกี่ยวข้องต่างประเทศเลย
หนูสามารถส่งของออกไปขายต่างประเทศได้ไหมก็ได้
หรือจะ import ของเข้ามาก็ได้ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกัน เพราะ ว่าจริงๆมันเป็นดวงที่แบบว่า อืม
โดดเด่นนะคะส่วนเรื่องเงินก็ยังบอกบอกอยู่แล้วว่า
งานดีเงินก็ต้องดีใช่การเงินดี
คือถึงแม้ว่าคนวันพุธเองเนี่ยจะมีภาระหน้าที่ที่ต้องจ่าย ถ้า อืม
ล้ายๆกับคนวันจันทร์เลย แต่คนวันพุธจะโชคดีหน่อยตรงที่ว่าเหมือนเหมือนอาจจะหาเงิน
และมีโอกาสในการหาเงิน คือเงินมันมาหลากหลายดังนั้นเนี่ยถ้าแนะนำคนวันพุธนะ ปีนี้ไม่ควรทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งควรทำควบคู่อย่างเช่นถ้าคุณทำงานประจำคุณควรลงทุนอะไรเพิ่มเติม อ๋อ ค่ะ คือเรียกว่ามีอาชีพเสริม
ใช่จะได้มีรายได้เสริมถูกไหมคะ อย่างเช่นค้าขายนั่นนี่โน่นอะไรอย่างเงี้ย
ขายออนไลน์เหมือนที่พี่แจ็คบอกอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ถือว่าดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รวมไปถึงในเรื่องสุขภาพนะคะคนวันพุธเองเนี่ย
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเนื่องจากงานเยอะเงินก็หมุนต่างนานา
ให้ระมัดระวังสุขภาพในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นโรคประจำตัว
อย่างเช่นพักผ่อนไม่เพียงพอ นะคะ งานหนักอะเนาะ
งานหนักพี่แจ๊คก็อาจจะมีพวกนอนไม่หลับถูกต้อง

หงุดหงิดได้นะถ้านอนไม่หลับนี่หงุดหงิดนะตอนนี้คือแก่แล้ว
นี่คือนอนไม่หลับหงุดหงิดแล้วอะเออมันก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะ
แต่ว่าเรื่องของความรัก ใครที่มีคู่อยู่แล้วที่เกิดวันพุธเองเนี่ย
ที่คบกันแล้วแล้วยังไม่ได้แบบแต่งงแต่งงาน
มีโอกาสที่จะได้ตกลงปลงใจ จะมีผู้ชายมา อะไรอย่างนี้ ตายแล้ว อะไรอย่างนี้หรอ
หรือมีโอกาสที่จะได้เข้าสู่ประตูวิวานะ
ปีนี้มีโอกาสที่จะได้แบบว่าโดนคงโดนขอนะฮะ
ตอนนี้ทีมงานเริ่มยิ้มแล้ว ทีมงานเริ่มยิ้มนะคะ ว่าตัวเองเกิดวันพุธ
แต่นิดนึงนะคะเมื่อสักครู่บอกว่าจะได้ติดต่อต่างประเทศ
คู่ต้องมาจากต่างประเทศจากแดนไกลไหมคะ
พี่แจ๊ค ก็คือได้ หมดเลย เพราะว่า มันเป็นไปได้หมดมี โอกาสหมดเลยใช่ไหม

ที่บอกวันพุธปากพารวยไงแล้วก็ปากพาเสน่ห์ใช่ไหม เสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยไปคือจริงๆต้องบอกว่า
แต่ถ้าใครแต่งงานกันไปแล้วก็มีโอกาสที่จะได้แบบว่าพัฒนาแบบว่า
ให้ความรักมันมั่นคงมากยิ่งขึ้นอีกอะไรเงี้ยอันนี้ถือว่าดีนะคะ
แต่ว่าใครที่โสดนะคะ
วันพุธที่โสดอยู่เนี่ยก็ไม่ได้แพ้นะ
เพราะคนวันพุธเองเนี่ยก็เป็นคนที่ปี
หกสี่เนี่ยเขาบอกว่าเสน่ห์แรงมากๆและมีโอกาสที่จะเจอคนม่าย

โอ้โห ตบมือให้เลยวันพุธวันพุธ

เจอคนไม้เฟอร์นิเจอร์พร้อมเข้าอยู่
เจอคนแบบโอเคเจอสายเปย์เออเจอสายเปย์คนนิสัยรวย
เจอคนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเจอคนที่อายุมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้
แต่ว่าคือต้องเป็นคนที่เป็นอาจมีอาจจะมีเปอร์เซ็นต์เป็นม่ายมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นผู้ชายมีตำหนิเข้ามานิดนึง
ใช่ใช่อะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีสำหรับคนวันพุธนะคะ
แต่เพียงแต่ว่าถ้าถามว่าคนวันพุธเนี่ย
ควรจะเสริมดวงเรื่องอะไร

จะเลือกให้ไง เลือกให้พี่แจ๊คคือ

ก็เวลาแบบไปขอแต่ส่วนใหญ่จะขอเรื่องงาน

วัดแขกสีลมเนี่ยคือคนก็รู้จักอยู่แล้วนะคะ

ก็คือเราผูกพันกับวัดตรงนี้มาประมาณสิบกว่าปีแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราไปไหว้ที่นี่มาโดยตลอดเรา

กาสได้เป็นอย่างที่หลาย ๆ คนอาจจะทราบนะ
จนจนชีวิตเราเหมือนแบบ ดีขึ้น ทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะ ว่าเออขออะคนจะมองว่าหมอดูตักตักรวยไม่ได้รวยนะคะคือพระแม่ให้ เหมือนให้โอกา นี่ไง เออ ค่ะ นี่
อ๋อต้องเป็นมะม่วงสุกหรือมะม่วงดิบ
ไปไหว้ตรงนี้แล้วก็คือคือจริง
เวลาเราไปขอเนี่ยนะถ้าจะขอเรื่องงาน เขาให้ถวายมะม่วง ต้องเป็นมะม่วงสุกหรือมะม่วงดิบมะม่วงสุก เพราะอะไร
คือจริงเขาบอกว่าสมัยโบราณเนี่ยคือ
พระแม่เนี่ยเขาเกิดที่อินเดียใช่ไหมคะแล้วมันแห้งแล้งมาก
เขาก็จะมีแค่ใบมะม่วงใบกะเพรามะม่วงอะไรอย่างเงี้ยไปถวายท่าน ท่าน ค่ะ

แล้วก็วันพุธเนี่ยนอกจากไหว้พระแม่อุมาแล้วเนี่ย

โอ้ยปังปังปัง
ฟังแล้วสบายใจแทนคนวันพุธเนาะอะไรก็ดีทั้งนั้นเลย

ถามตรงไปเลย
ดวงมีเลขสี่หรือเปล่าล่ะเลขบัตรประชาชนสามตัวท้ายมีเลขสี่ไหม?
เรื่องการงานก่อนสามตัวท้ายไม่มีเลขสี่
สบายใจได้ถ้ามีเลขถ้าไม่มีเลขสี่ก็แสดงว่าได้แต่งแน่นอน

ถ้าถ้าบวกกันไม่มีเลขสี่ก็คือไม่ต้องซีเรียสแล้วเชอ รี่ได้ แต่งแน่นอนค่ะ ต้องเอามาบวก
เดี๋ยวค่อยกลับไปดูบัตรประชาเอาเรื่องเอาเรื่องการงานก่อน
คือวันพฤหัสเนี่ยในเรื่องของการงาน
ตัวดีเหมือนกัน แต่ว่าในช่วงปลายปีจะดีมาก ปลายปีจะดีมากๆพี่แจ็คป่ะ อืม อืม งั้นหนูข้ามไป เดือน ธันวาเลยค่ะ หนูข้าม นอน นอนไม่ ไม่ไม่ปลายปีคือนับตั้งแต่กรกฎาเป็นต้นไป เป็นช่วงครึ่งปี อ๋อ
หลังเป็นช่วงครึ่งปีหลังเขาบอกว่าครึ่งปีหลังเนี่ยดวงของคนวันพฤหัสจะดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญคน

ที่ส่งผลให้เราประสบความสำเร็จนะคะ

แล้วแล้วช่วงต้นปีอย่างช่วงนี้ล่ะคะดีไหม

แต่ช่วงครึ่งปีหลังไปมันจะสุดมาก

โอ้โหกำลังจะบอกว่าฝากตัวด้วยนะ
คนวันพฤหัสเงินนี่เข้าเรื่อยไหมคะ
คือแต่ว่าการเงินวันพฤหัส

นางจะจ่ายเป็นก้อนนางจะไม่ค่อยได้จ่ายแบบจุกจิก
ดังนั้นเนี่ยปี หกสี่ ก็จะเป็นปีที่อาจจะมีรายจ่ายที่เป็นก้อน
อย่างเช่นซื้อบ้านซื้อของชิ้นใหญ่

ดังนั้นถ้าซื้อพวกนี้เนี่ยก็ ก็ซื้อเลย

แต่ว่าถามว่าหมุนได้ไหมก็คือโอเคสามารถหมุนเวียนได้ ค่ะ
ก็คืออาจจะเสียเงินแต่ได้ทรัพย์กลับมา

อย่างนั้นก็ดีกว่านะดีกว่าเสียไปฟรีเลย ใช่

และที่สำคัญไม่พอแค่นั้นนะเขาบอกว่า
ในบรรดาทุกวันเนี่ยวันพฤหัสเนี่ยเป็นวันที่

คืออึดมีโอกาสได้ยังทำงานต่อไป
พี่แจ๊คยังแบบหาเงินได้อีกเยอะ
แต่ว่าอึดก็จริงแต่ว่ามีเรื่องต้องระมัดระวังไหมคะ

ไม่มีก็มีแค่ระวังเรื่องการเงินที่บอก

เธอดวงเอ็กเมนนะเธอแข็งแรง
อดทนทนถึกบึกบึนเหลือเกิน
พฤหัสอยากรู้รักความรักแข็งแรงแบบนี้ข้างในก็อ่อนไหวนะคะ

เนี่ยเขาบอกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่จะทะเลาะกัน

คืออาจจะมีเรื่องเล็กน้อยทำให้ไม่เข้าอกเข้าใจกัน

เรื่องซักผ้าได้ไหมคะ
แย่งซัก ผ้า ฉัน ซักผ้าแล้วเธอก็ไปตากสิ

เรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยที่ที่คนวันพฤหัสต้องระมัดระวัง
คือบางทีเราต้องเราต้องอย่าไปคิดเยอะกับหลายอย่าง
เพราะบางทีเนี่ยคนวันพฤหัสบางทีจะเก่งมาก

เราต้องมีความอ่อนแอบ้างอะไรอย่างนี้

แล้วมีเกณฑ์ได้แต่งงานไหมคะคนวันพฤหัส

ถ้าเกณฑ์วันพฤหัสจริงแม่ว่าไม่ชัดเหมือนคนวันพุธนะ

เพียงแต่ว่าณตอนณปีนี้อาจจะแบบ

เออเอาว่าถ้าเกิดว่าคนโสดวันพฤหัส

คือมีโอกาสที่จะแบบว่าโดนแบบเด็กหลอกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ดังนั้นบางทีเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง

มันอาจจะเป็นช่วงที่มันจะมีเด็กเข้ามา

หนูต้องไปไหว้อะไรที่ไหนดีคะเสริมดวง

จริงก็อยากจะแนะนำให้ไห้สมเด็จโต

เป็นครูบาอาจารย์ที่เสริมดวงในเรื่องของความเจริญเติบโต ค่ะ
ทำให้ดวงของเรานี่ประสบความสำเร็จ
นะคะ ซึ่งถือว่าโอเคมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โตนะ
ต้องมีแนะนำไปไหว้ที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะ?
ก็มีวัดระคัง นะคะ วัดระฆัง
ริง ใช่ใช่วัด ริมแม่น้ำเจ้าพระยา

แต่แม่ชอบไปที่นี่ชอบไปที่อ่างทองวัดเกตชัยโย
เป็นองค์ใหญ่สีทองอยู่ริมน้ำเลย

ชินบัญชร กี่ จบกี่ จบคะใช่ชิน บัญชรต่อหน้าท่านเลย
อะไรนะคะ จบเดียวได้ค่ะจบเดียวได้ จบเดียวรอบเดียวได้
เพียงแต่ว่าการไปไหว้ท่านก็เหมือนแบบว่าเขาเรียกอะไร
ไปทำให้เราเหมือนกำหนดให้เรามีสมาธิให้เรามีสติ
เพราะว่าไปไปกราบท่านอยู่ในโบสถ์ตรงนั้นก็จะดีเนาะ
ก็จะทำให้งานหนูเจริญเติบโตไปได้อีก นี่วันพฤหั
ก็เรื่องราวดีเข้ามานะ
สีเสริมดวงด้วย สีเสริมดวงของคนวันพฤหัสนะคะ โดนหลอกเออสีเสริมดวง

ก็ต้องพกก็ต้อง จะได้ปังปังปัวกันต่อไป

คือต้องบอกว่าคนวันศุกร์นี้คือต้องบอกเลยนะคะว่า

และมีเรื่องที่ต้องระวังในเรื่องของการ งาน ไว้ อื
คือต้องบอกว่า ทานงานเหรอคะ
การงานของคนวันศุกร์เนี่ย

แต่พอวันดีเสร็จปุ๊บเนี่ยมันพ่วงมาด้วยปัญหาที่
อาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่ต้องรับผิดชอบบริวาร

บริวารมันจะทำให้เราปวดหัว อ๋อ

โดนแบบว่าเขาเรียกอะไรเลื่อยขาเก้าอี้

แต่ของพี่แจ๊คไม่โดนหรอกของพี่แจ๊คไม่โดน
ดูโง่เฮงแล้วไม่โดนเพียงแต่ว่า ของพี่ แจ็คนี่แหละ เอาเรา ดู
น่าจะเป็นลักษณะแค่ว่าเหมือนแบบทำให้เราปวดหัวต้องแก้ปัญหาแทนคนอื่น
เหมือนแบบเหมือนเขาเรียกอะไรสุภาษิตเขาเรียกเหมือนว่าคว่างงูไม่พ้นคอ
เหมือนจะฝากฝังให้เธอทำแล้ว สุดท้ายปัญหาก็กลับมาอีก
ใช่เราก็ต้องไปทำเองอยู่ดีพี่แจ๊คก็ต้องลงไปเหนื่อยไปทำนั่นทำนี่
แต่ว่าบางคนที่อยู่บริษัทอื่นบางทีอาจจะถึงขั้นแบบนั่นนี่นู่น
แต่โอกาสมาทั้งปีเลยโอกาสมาทำไม่ทันเลยทันที
เพราะว่างานมันมาแบบผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ด่าด้วย
ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นผลงานให้ทำงานให้นั่นให้นี่ให้เยอะไง ปังจังเลย
แต่ว่าคือต้องระวังเรื่องบริวารต้องหาบริวารคู่ใจ
ค่ะได้อยู่อันนี้อันนี้สำหรับคนวันศุกร์นะคะ

คนวันศุกร์ เผอิญว่ามันตรงนิดนึง
อย่างที่บอกไงว่ามันมีทั้งเรื่องเรื่องดีและเรื่องไม่ดี

แต่เรื่องเงินเขาก็ หมุนเวียนเปลี่ยน มือค่อน ข้างคล่อง ตัว ดีไหมอะ ยิ้มได้ ไหมแม่
และปีหกสี่เนี่ยต้องบอกว่าคนวันศุกร์มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภ

รับทรัพย์ตั้งแต่ต้นปีเลยเหรอเนี่ย
คือมีโอกาสที่จะมีโชคลาภมีโอกาสที่จะมีแบบเงินพิเศษ
ถ้าพูดง่ายบางทีบางคนอาจจะหมายถึงถูกรางวัล

เออลอตเตอรี่อะไรอย่างนี้
หรือบางทีอาจจะได้โบนัสเยอะกว่าคนอื่น
แม่สวยด้วยรวยด้วยอะ
โบนัสก็ได้อยู่แล้วแต่อยากได้ถูกลอตเตอรี่

ก็คือเหมือนแบบ เอ่อปีนี้ปีหกสี่เนี่ยก็อาจจะแบบว่าเขาเรียกอะไร

เออดังนั้นเราก็อาจจะแบบว่าติดติดไว้
ใบสองใบพออย่าไปแบบทุ่มขนาดนั้นนะคะ

นี่เป็นสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ที่ห่วงพอสมควร

เพราะว่าเขาจะเข้าใจว่าเขาแข็งแรงอยู่ตลอดเวลา
เออจะไม่เป็นอะไรฉันจะไม่เป็นอะไร

โรงพยาบาลฉันป่วยนิดนึงฉันโอเค

ดังนั้นคนวันศุกร์เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ

อาจจะแบบว่าเจ็บป่วยกระทันหันต้องเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวัง

วันศุกร์ความรักนะคะความรักของคนวันศุกร์เนี่ย

มันก็เหมือนมีจังหวะที่มันไม่ค่อยลงตัวบ้าง ค่ะ

คือมันก็จะมีมันก็เป็นแบบนี้ของมันอยู่แล้ว

เดินทางมันเป็นได้หมด เพื่อนเดินทาง ผู้โดยสารเดินทางด้วยกัน
มาจากทางไกล คนจากทางใกล้ก็จริงแต่ว่าคือเหมือนเจอไป ค่ะ

แล้วมาจ๊ะเอ๋กันระหว่างการเดินทางอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องพบรักแบบนี้นะคะคือ
เรียกอะไรบางทีอาจจะเจอช่วงหลังโควิดก็ได้ พี่แจ๊คเพราะว่าจริงๆมัน จะสาธุไหมเนี่ย เออ

อยู่กับที่เนาะเราต้อง เออรอวัคซีน
วัคซีนมาปุ๊บก็พุ่ง เลย เนี่ย ก็เดินเดินข้ามถนน ไปเดินข้ามถนน นี่ เดี๋ยวเสร็จรายการฉันเดินรอบตึกเลยนะฉันอยู่กับที่ เลยนะเชอรี่ไปไหนเชอรี่ไปไหนอย่างนี้นะ เออ ได้ มันก็ จะเป็นอย่างนั้น
คือต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้พบรักจากการเดินทางแล้ว

ทัวร์รอเลยวันศุกร์ไป

การไปไหว้เนี่ยนะคะ องค์นี้ต้องบอกว่าเป็นองค์
ที่เป็นเทรนด์ของปีนี้เลย ตรงไหน

แล้วอันนี้ขอเสริมงงมากเลย
อยู่ดีก็ได้ท้าเวสวันมาบูชา
เห็นไหม เหมือนมีคนให้มาจริงๆน้องพลอย
เป็นจังหวะคือท่านเนี่ยจะเป็นคนที่เลือกเองนะ

คือใครจะได้บูชาท่านเนี่ยเขาเลือกเอง

ได้ ก็เลยพอต๊อกแต๊กเล่าก็เลยขนลุกเลย เขาเลือกเอง

วันเสาร์ก็ต้องให้คุณเขานิดนึงเหมือนกัน
การงานดีเหมือนกันดีมาก
วัน เสาร์นี้การงานนี่ตีคู่กับวันพุธเลย เยี่ยม
คือการงานของคนวันเสาร์ประสบความสำเร็จมาก
คือมีโอกาสที่จะโดนทับทามเปลี่ยนงานและตำแหน่งดีขึ้น

ใครที่ทำงานประจำอยู่หรือทำงานราชการ
มีโอกาสที่จะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะ
คือมีโอกาสต่างที่จะเข้ามา

นางมีบริวารและผู้หลักผู้ใหญ่ support

คืออยู่เฉยๆก็มีคนเอาโอกาสมาให้ อ๋อ

ดาราที่เกิดวันเสาร์เนี่ยบอกเลยว่าจะปังมาก
คืองานนางจะโดดเด่นมากถึงแม้ว่าโควิดนะคะ
ก็ทำอะไรนางไม่ได้งานต่างประเทศนางก็จะต้องเกี่ยวข้องตลอดเวลา อืม
คนวันเสาร์ โอ้ต้องรอดูนะ

มีใครบ้างอะหมอ เออ

จะมีเหล่านี้นะคะ
ก็โดดเด่นคือการงานปังมาก
การงานปังมากการเงินก็ต้องเข้ารัวแน่
แต่การเงินของคนวันเสาร์คือได้เยอะจ่ายเยอะ
มันสวนทาง อะ คือวัน เสาร์ เนี่ยเขามีเกณฑ์ที่จะในเรื่องของการลงทุน อ๋อ
ในเรื่องของการซื้อบ้าน ซื้อของชิ้นใหญ่ support ต่างๆนานา
คือวันเสาร์เนี่ยก็คือรายจ่ายจะเยอะ
เป็นปีแห่งรายจ่ายนะคะแต่ถามว่า
ก็อย่างที่บอกงานเขาดีอะเงินเขาก็ต้องมีมาอยู่แล้ว
จ่ายไปแล้วก็ได้ทรัพย์กลับมาถูกไหมคะ
แต่มันจะอย่างนี้คนที่ทำงานแบบพิเศษหรือทำงานในวงการอย่างนี้
ทำงานเยอะแสดงว่าเขาเงินได้เงินเยอะถูกไหมพี่แจ๊ค
ถ้าเป็นสายนี้แต่ถ้าคนทำงานประจำอะ
งานดีแต่เงินก็คือ ใช่ เท่าเดิมถูกไหมเงินเดือนอะ

ดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกคนวันเสาร์นิดนึงว่า
ดวงการงานของคุณเนี่ยนะคะค่อนข้างดีแต่ว่าการเงินของคุณเนี่ยรายจ่ายจะเยอะ
บางคนเนี่ยในเรื่องของการเป็นหนี้เป็นสินอะไรเงี้ยอาจจะกู้

เป็นหนี้ดีได้คงได้ของก็ถือว่าโอเคนะคะ
แต่ว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของแบบเล็กน้อย

หรือบางคนอาจจะปวดเสียนเวียนก้าปวดหัว
ร่างกาย ไม่ค่อยแข็งแรงโรค เลือดอะไรอย่างเงี้ย ประจำตัว

ความรักของคนวันเสาร์ล่ะคะดีหรือเปล่า
วันเสาร์เนี่ยก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ค่อนข้างแซ่บนะ

คนมีคู่เนี่ยมีโอกาสที่จะ
คือถ้าพูดเนี่ยก็มีโอกาสจะได้แต่งงแต่งงานแหละถ้าพูด

คือถามว่าชัดเจนแบบวันพุธไหม

หรือถ้าใครไม่แต่งงานมีโอกาสที่จะวางแผนอนาคตร่วมกัน

วางแผนอนาคตซื้อบงซื้อบ้านมากขึ้น

ขึ้นนึกออกไหมนี่คือวันเสาร์

นึกออกปะคะแต่ใครที่โสดเนี่ยนะคะ

แต่ปีหกสี่เนี่ยมันอาจจะเงียบเหงานิดนึงสำหรับคนโสด ค่ะ
อาจจะไม่ค่อยได้เจอในเรื่องของความรัก

ค่ะ นึกออกปะคะ หาเงินก่อนวันเสาร์อะ

นึกออกไหมฮะดังนั้นก็อันนี้ก็เพิ่มเติมให้ ค่ะเสริมดวงล่ะคะไปไหว้พระที่ไหนเอ่ย คือองค์นี้จะเป็นองค์หลักของคน

คือเสด็จพ่อรอห้า นะคะคือรอห้าเนี่ยนะต้องบอกเลยว่าไปไหว้เนี่ยขอในเรื่องของการดูแลเรื่อ อ๋อ
บริวาร เรื่องติดต่องาน เรื่องความลงตัวแม้กระทั่งเรื่องต่างประเทศ เออ ค่ะ
ที่บอกไงวันเสาร์เขาจะมีดวงในเรื่องของต่างประเทศอะไรอย่างนี้
ท่านก็ชอบอยู่แล้วรอห้านี่ท่านชอบเสด็จ ไง ประพาสต่างๆ นานาก็ ต่างๆนานานั่นนี่โน่นเสด็จ ประพาสนะคะ ตาม ที่ศึกษาประวัติศาสตร์แล้วสีล่ะคะสีประจำตัวสำหรับคนวัน
ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย อืม
ก่อนหน้านี้ในปีหกสามเนี่ยวันอาทิตย์เหนื่อยมากนะคะ
ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างปัญหาจุกจิกจุกจิกค่อนข้างเยอะ

แต่ว่าปีหกสี่เนี่ยมันจะมีโอกาสต่างเกิดขึ้น
ค่อนข้างลงตัวและไปได้ดีนะคะ
ที่สำคัญเนี่ยมันไม่ได้ดีแบบ
อย่างเดียวมันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น

ดังนั้นก็ยังถือว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้
ก็จะให้คนวันอาทิตย์เนี่ยถือว่าหายใจโล่งขึ้นมานิดนึง
แต่ถามว่าจะดีที่สุดไหมยังไม่ได้ดีที่สุดนะ
แต่มันเหมือนให้เราสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
สิ่งสำคัญที่สุดที่วันอาทิตย์ต้องระมัดระวัง
ก็คือเรื่องของบริวาร นะคะ เออ อืม
บริวารเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ support เรา

เหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยนะฮะแต่ว่าก็เอาตัวรอดได้ดี
ที่สำคัญไม่พอแค่นั้นนะคะ ในเรื่องของการเงิน

ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะอาจจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัว นะคะ อืม
รายจ่ายฉุกเฉินรายจ่ายที่ไม่ทันตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ
เกี่ยวข้องกับครอบครัวก็วางแผนให้ดี
แต่หมุนเวียนได้แหละนะแต่ว่าก็อย่างที่บอก
คนวันอาทิตย์ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ค่อนข้างวางแผนการเงินมาโดยตลอด
คล้ายๆกับวันอังคาร คือไม่ช็อตแน่นอนอะวันอาทิตย์
ทุกอย่างเป็น step step แต่เขาจะเขาชอบวางแผน
แต่เวลาเจออะไรที่มันเป็นแบบเร่งรีบเจออะไรแบบด่วนๆเขาจะแก้ไม่ได้ อ๋อ
เขาจะคือในเวลาเจ็ดวันคนที่หมุนเงินเก่งที่สุดแล้ว
แก้ปัญหาแบบเขาเรียกอะไรนะปัญหาเฉพาะหน้าเก่งที่สุด
คือคนวันจันทร์และวันพุธ วันศุกร์อีกหนึ่งวัน
จะแก้เร็วมากอะไรอย่างนี้นะคะ
วันอาทิตย์เนี่ยจะโอ้โหจะเครียดดังนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะฮะ
ส่วนเรื่องสุขภาพของคนวันอาทิตย์เนี่ย ค่ะสุขภาพเป็น ยังไงคะ
ก็จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรน่ากังวล
แต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของกระดูกหลัง

ความรักนะฮะสำหรับคนที่มีคู่นะฮะ ค่ะ
เออให้ระมัดระวังในเรื่องของความที่เราเป็นคนโลกส่วนตัวสูงจนเกินไป
มันอาจจะส่งผลให้เกิดการแบบ
เขาเรียกอะไร มีความไม่ไม่มีเวลาให้กันและกัน
จะปล่อยให้อีกคนเข้ามาดูแลแทนได้
ถูกต้องคือพอเราพอเรามีโลกส่วนตัวสูงบางทีเนี่ย
มันอาจจะแบบโอ๊ยวันนี้ฉันไม่อยากไปไหนกับเธออะฉันอยากอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเหินห่างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกิดความเหินห่าง
แต่ว่าใครที่โสดอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะวนเวียนกับคนเก่า
ๆ เก่าๆก็ต้องลองดูถ้าถ้ารู้สึกว่าไม่มีใครแล้ว

งั้นก็แสดงว่ายังไม่ดียังไม่มีความคาดหวังดีกว่า

ช่วยเขาหน่อยวันอาทิตย์เสริมดวงให้เขาหน่อยค่ะวันอาทิตย์
วันอาทิตย์นะคะ จริง ๆ แนะนำให้ไหว้แม่กวนอิม นะคะ อ๋อเจ้า แม่กวนอิม
แม่กวนอิมนะคะก็เสริมดวงกันไปนะคะ

ที่สำนักไหนเป็นพิเศษไหมคะเจ้าแม่กวนอิ่ม?
จริง ๆ แล้วอืมปรึกษาพี่หมอเอกสิ

ใช่ เยาวราชเนี่ยเขาปังมากเทพจีนนี่ต้องพี่เอกเลย อ๋อที่เยาวราช
แต่ว่าของตัวเองก็จะมีเอ่อมีเยาวราชที่เอกเคยแนะนำนะคะค่ะ
แล้วก็จะมีที่โชคชัยสี่ นะคะนี่ก็โอ้โหเป็นพัน ค่ะ เป็นวิหารเลย
ขนลุกขนลุกมากเวลาไปก็คือไปไหว้ได้นะคะ
โดยเฉพาะวันไหนคือจะได้ทำบุญกับคนขึ้นอะ
คือบูชาแม่กวนอิมปุ๊บจะทำให้เหมือนแบบ

เพราะว่าท่านเป็นเทพที่แบบว่าให้ เมตตาใช่

สีวันอาทิตย์นะ คะ นั่นก็คือสีขาวและสีแดงค่ะ ค่ะ อุ๊ย
วันอาทิตย์สีแดงเลย สีแดงแรงฤทธิ์เลยค่ะ
ค่ะนะคะก็คือสีนี่ก็คือแบบว่าเครื่องประดับ

ฟังมาหลายวันแล้วคุณผู้ชมก็เอาเป็นว่า
ตั้งสติให้ดีกันทุกวันทุกสัปดาห์เลยนะ
ตั้งแต่วันจันทร์ไปจนถึงวันอาทิตย์นะ

เรารวบย่อคนเกิดวันไหนไม่เจ็บไม่ไข้
สุขภาพดีไม่มีตกที่สุดใน

ดวงไร้โลกได้แก่วัน

ฉันคือถึกบึกบึนตลอดปีและตลอดไป
เธอเป็น X-Men จริง ๆ นะ วันหลังใช่ค่ะ

ต่อไปต่ออันนี้อยากรู้คนเกิดวันไหนรักรุ่งพุ่งแรง

อาโม
ใครอะรักรุ่งพุ่งแรง

ส่วนวันนี้ใครก็อยากรวยอยากรับเงิน
กินใช้ไม่มีวันหมดวันไหนคะ
รวยรับทรัพย์ ไปอยู่ วันพุธ วันพุธค่ะ โอ้ยแต่วันพุธ

โอ้ย เกิดวันพุธ
ผู้จัดการเกิดวันศุกร์ เนี่ย อ๋อ

วันศุกร์เนี่ยปีปีกันปีหกสี่เนี่ยพี่แจ๊คบอกเลย
พี่แจ๊คก็โกยเหมือนกัน เพราะว่าดวงวันศุกร์ เอาเหรอ เอาเป็นว่าให้คุณผู้ชมฟังแม่หมอต๊อก
แล้วนะก็ขอให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็โชคดีทุกวันตั้งแต่จันทร์ไปถึง
อาทิตย์เลย ใช่แล้วเย้วันนี้ต้องขอ